เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันกุลธิดารุ่งเรืองเกียรติ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคอนาคตใหม่
ก่อนที่ดิฉันจะเริ่มอภิปราย ดิฉันอยากเชิญชวนประชาชนที่กำลังดู
การอภิปรายทางช่องทางต่างๆอยู่ตอนนี้ติดแฮชแท็กโรงเรียนของหนู
และสามารถดาวน์โหลดสไลด์ของดิฉันได้จากแฟนเพจคุณธิดารุ่งเรืองเกียรติค่ะ

พระราชบัญญัติงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในเรื่องที่เกี่ยวกับการศึกษา
สะท้อนปัญหาการศึกษา ดิฉันถือว่าเป็นแผลใหญ่
มหาศาล จำนวน ห้า แผล
และทำให้เกิดแผลเรื้อรังต่อการศึกษาไทยอีกหนึ่งแผล ดิฉันขอเริ่มที่แผลแรกก่อนเลยนะคะ
ภาพรวมของการลงทุนการศึกษาไทยค่ะ งบประมาณกระทรวงศึกษาในปีนี้คือ สามแสนหกหมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบ บาทโดยประมาณ
ถือเป็นร้อยละ สิบเอ็ดจุดห้า ของงบประมาณทั้งหมด เราได้รับงบประมาณเป็นรองแค่งบกลางเท่านั้นเอง
แล้วสัดส่วนงบประมาณที่ลงทุนเอ่อขออภัยค่ะ สัดส่วนงบประมาณที่ลดลงคือ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ถือว่าลดลงไม่มาก มีหลายเสียงถามดิฉันมาทางสื่อออนไลน์นะคะว่า
งบประมาณที่ลดลงลดลงไปเพราะอะไร หลายท่านอาจจะคาดการณ์ว่าเป็นเพราะการถ่ายโอนภารกิจกระทรวงศึกษาและกระทรวงอุดมศึกษา
อีกส่วนหนึ่งดิฉันพบว่ามีการเพิ่มลดงบประมาณในหน่วยงานภายใต้สังกัดกระทรวงศึกษาได้แก่
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานมีการเพิ่มงบประมาณบุคลากร หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท
สำนักงานคณะกรรมการ การศึกษาอาชีวะ ลดงบประมาณบุคลากรไป แปดร้อยหกสิบ ล้านบาท
สำนักทดสอบทางการศึกษาลดงบประมาณไปอีก แปดสิบสี่ ล้านบาท
ในส่วนนี้เป็นตัวอย่างของงบประมาณที่เพิ่มลดมานะคะ

งบประมาณการศึกษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยังรวมไปถึงแผนบูรณาการมูลค่า ห้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้านบาท
ในส่วนนี้ดิฉันไปไล่เรียงดูแล้วพบว่า
มีเรื่องของการเรียนรู้เพียง หนึ่งพันสามร้อยห้า ล้านบาทที่เป็นแผนเกี่ยวกับการเรียนรู้ของนักเรียนโดยตรง
ถ้าเทียบเป็นเงินร้อยบาทนะคะ เงินภาษีของประชาชน หนึ่งร้อย บาท
มีหนึ่งสลึงเท่านั้นที่เป็นแผนเกี่ยวกับการเรียนรู้โดยตรง
เราลงทุนกับการศึกษามากจริงหรือเปล่า
นี่เป็นคำถามและเป็นสิ่งที่ทุกคนได้กล่าวถึงมาตลอดว่าเราใช้เม็ดเงินมหาศาลกับการศึกษา
ถ้าเทียบสัดส่วนการลงทุนทั้งประเทศ ซึ่งคือ ยี่สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์
เราลงทุนกับเด็กไปเพียง หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น

หน่วยงานภายใต้สังกัดกระทรวงศึกษานะคะ
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐที่ดูแลการศึกษาภาคบังคับ
ดูแลเด็กๆที่อยู่ในโรงเรียนภาครัฐส่วนใหญ่นะคะ
ก้อนที่ใหญ่ที่สุดที่ทุกท่านกำลังดูอยู่ตอนนี้คืองบประมาณบุคลากร
ก้อนที่ใหญ่รองลงมาสีน้ำเงินนะคะ
คืองบอุดหนุนเด็กที่อยู่ในระบบนะคะ
ตอนนี้เรามีเด็กที่ได้รับการดูแล หกจุดเจ็ด ล้านคนกับงบประมาณเกือบ สี่หมื่น ล้านบาท
และก้อนต่อไปที่ดิฉันอยากให้ทุกท่านดูนะคะ คือสีครีมนะคะ สีไข่ไก่
นั่นเป็นงบประมาณลงทุนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
และเบิกจ่ายในปีงบประมาณที่แล้วเนี่ยเบิกจ่ายไม่ได้เต็มจำนวนด้วยซ้ำนะคะ
เบิกจ่ายได้เกินครึ่งมานิดเดียวเท่านั้น
ทั้งหมดนี้หมายความว่าอะไร
เราลงทุนกับสิ่งแวดล้อมต่างๆที่อยู่รอบตัวเด็ก
ซึ่งมีความสำคัญกับการเรียนรู้ของเด็กๆมากน้อยเกินไป
เราลงทุนกับกระบวนการเรียนรู้ที่จะเกิดขึ้นโดยตรงกับเด็กน้อยเกินไปนะคะ
ไม่ใช่ว่าสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานจะมีสัดส่วนของการจัดสรรงบประมาณที่ไม่สมดุลนะคะ
เรามีตัวอย่างของสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา
หรือสอศนะคะที่ดูแลเด็กๆอาชีวะ
เราพบว่าสัดส่วนงบบุคลากรและสัดส่วนงบอุดหนุนมีความใกล้เคียงกัน
แต่น่าเสียดายค่ะที่ สำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษานั้นได้งบประมาณเพียงร้อยละเจ็ดของงบประมาณการศึกษาทั้งหมด
คำถามของดิฉันก็คือเมื่อวานท่านนายกรัฐมนตรีได้กล่าวเอาไว้ว่าอาชีวะสร้างชาติ
เราต้องสร้างชาติด้วยงบประมาณก่อนนะคะ
งบประมาณสะท้อนถึงความจริงใจในการอุดหนุนและดูแลพัฒนาเด็กๆของเรา
ด้วยงบประมาณเท่านี้เราไม่มีทางวิ่งทันต่างประเทศค่ะ
มีคุณภาพเทียบเท่ากับประเทศสิงคโปร์เราต้องการเงินอีก สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาท
ยังอีกไกลนะคะจากเงิน สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาท
แผลที่สองค่ะ เราใช้เงินอย่างไม่มีประสิทธิภาพนะคะ
เล่มขาวคาดแดงของกระทรวงศึกษาธิการดิฉันพลิกดูพลิกแล้วพลิกอีกนะคะ
ไม่ได้หลับไม่ได้นอน ก็พบว่ามีโครงการที่สร้างภาระงานครู
พาครูออกนอกห้องเรียน แถมไม่พัฒนาผู้เรียนอีก
เป็นมูลค่าประมาณ สามพันห้าร้อย ล้านบาทนะคะ
ดิฉันจะยกตัวอย่างทั้ง โครงการที่มีการใช้จ่ายน้อยไป
และโครงการที่มีการใช้จ่ายมากไปนะคะ โครงการแรกก็คือ
โครงการพัฒนาเผยแพร่ติดตามและบังคับใช้กฎหมายของกระทรวงศึกษาธิการนะคะ
ส่วนนี้อยู่ในส่วนงบประมาณอื่นๆนะคะได้รับเงินไปเพียง ห้าแสน บาทเท่านั้น
ถ้าเราคิดว่าเงินส่วนนี้เป็นงบประมาณที่เผยแพร่กฎต่างๆระเบียบต่างๆของกระทรวงศึกษา
ให้ทั้งผู้ที่ทำงานอยู่ผู้ที่ปฏิบัติงานอยู่รวมถึงนักเรียน
ให้ได้เข้าใจว่ากฎระเบียบต่างๆของกระทรวงศึกษาแท้จริงแล้วเป็นอย่างไรนั้น
เช่นระเบียบการลงโทษต่างๆเป็นอย่างไรกันแน่นะคะหรือแม้กระทั่งการเผยแพร่ร่างพระราชบัญญัติการศึกษาที่กำลังอยู่
ของการ ยกร่างเนี่ยนะคะ เงินจำนวน ห้าแสน บาทน่าจะเป็นจำนวนที่ไม่พอต่อการทำงานในส่วนนี้นะคะ
ต่อไปจะเป็นส่วนที่ดิฉันคิดว่าเป็นการใช้เงินอย่างไม่ได้ประสิทธิภาพนะคะ
โครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยดิจิตอลเทคโนโลยี
มีงบประมาณทั้งหมดประมาณ สามสิบห้า ล้านบาทนะคะ
ดิฉันพยายามเหลือเกินที่จะหาความเป็นดิจิตอลอยู่ในโครงการนี้
แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ เพราะว่าเจอแต่ค่าเบี้ยเลี้ยง ค่าเช่าที่พัก และค่ายานพาหนะ
ทั้งหมดนี้หมายความว่าอะไรคะ
ทั้งหมดนี้หมายความว่าถ้าเป็นโครงการที่พาคุณครูออกไปอบรม
คุณครูต้องเดินทางออกไปนอกห้องเรียน
และต้องมีภาระงานเพิ่มเติมในการจัดการโครงการนี้ด้วย

โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษา
ดิฉันต้องขออธิบายไว้ตรงนี้เลยนะคะอธิบายไว้เลยว่า
ดิฉันเชื่อว่าจริยธรรม คุณธรรม และธรรมาภิบาลเป็นสิ่งจำเป็น
แต่มันควรจะอยู่ในกระบวนการเรียนรู้ในกระบวนการจัดการของโรงเรียนอยู่แล้วเป็นปกติ
และในส่วนนี้ ไม่ว่าจะเป็นคุณธรรมจริยธรรมหรือธรรมาภิบาล
มันอยู่ในหลักสูตรแกนกลางของเราอยู่แล้วจึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำเป็นโครงการแยกออกมา
ใกล้เคียงกันค่ะ โครงการลักษณะนี้มีค่าเบี้ยเลี้ยง ค่าเช่าที่พัก ค่ารับรองและค่าพิธีการ
คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดเจ็ด ดิฉันตีให้กลมๆเลยค่ะเป็น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณทั้งหมด
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวิธีการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลนั้นทำอย่างไรนะคะ
แผลที่สามค่ะเงินไปถึงตัวเด็กจริงหรือเปล่าการจะพัฒนาเด็กก็ต้องมั่นใจว่าเด็กๆได้รับการอุดหนุนที่เพียงพอนะคะ
งบของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สองแสนเก้าหมื่น ล้านไปถึงเด็กๆจริงๆเพียงหนึ่งในเจ็ดเท่านั้น
ที่น่าเศร้าไปกว่านั้นนะคะ งบอุดหนุนของเด็กๆไทย คงที่มาตลอด สิบ ปี
ไม่ว่าเราจะซื้อข้าวแกงที่ราคาเท่าไหร่ ไข่ไก่ที่ราคาเท่าไหร่ ชุดนักเรียนที่ราคาเท่าไหร่ รองเท้านักเรียนที่ราคาเท่าไหร่
งบส่วนนี้คงที่เท่าเดิมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แม้ว่าดัชนีราคาผู้ เอ่อ สินค้าบริโภคได้ขึ้นสูงไปถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วในปัจจุบัน
ดิฉันคำนวณ งบประมาณตรงนี้นะคะมาจากเงินที่เด็กป หก จะได้รับนะคะ
แผลที่สี่ค่ะ เราจัดสรรงบประมาณด้วยความเหลื่อมล้ำค่ะ
เรามีโรงเรียนที่รัฐบาลอุดหนุนเป็นโรงเรียนเน้นวิทย์นะคะดิฉันคำนวณอย่างหยาบๆนะคะ
นำงบประมาณของโรงเรียนมาหารจำนวนนักเรียน ดิฉันพบว่าเด็กหนึ่งคนรัฐอุดหนุนไป สี่แสนห้าหมื่น บาท เท่ากับรถอีโคคาร์หนึ่งคัน
ในขณะที่โรงเรียนขนาดกลางนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คน จะได้งบประมาณในการบริหารจัดการโรงเรียน สามแสน บาท เอาใหม่นะคะ สามแสน บาทสำหรับ
แล้วจะได้ข้าวสารครึ่งกระสอบโดยประมาณต่อคน นี่เรากำลังพูดถึงสัดส่วนของรถอีโคคาร์กับข้าวสาร ครึ่งกระสอบนะคะ
ต้องอธิบายอีกแล้วค่ะว่าดิฉันเข้าใจดีว่าโรงเรียนเน้นวิทย์มีความจำเป็นในประเทศไทยนะคะ
แต่ว่าสัดส่วนของการอุดหนุนโรงเรียนประเภทอื่นๆก็ควรจะได้รับการอุดหนุนให้เกิดคุณภาพที่ใกล้เคียงกันมีมาตรฐานใกล้เคียงกัน
ทุกท่านคะ ท่านประธานที่เคารพคะ ท่านเคยฟังเพลงของคุณพงศิษฐ์คัมภีร์ไหมคะ โรงเรียนของหนู
โรงเรียนของหนูเนี่ยอยู่ทั้งไกล และไม่มีใครมาเหลียวแล แถมอยู่ในถิ่นทุรกันดาร
ดิฉันขอพาไปดูโรงเรียนของหนูโรงเรียนหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมา โรงเรียนบ้านกล้วยจอหอค่ะ
โรงเรียนนี้มีนักเรียนประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คนนะคะ งบบริหารจัดการทั้งหมดเกือบ สามแสน บาทนะคะ
ดิฉันหาร แปด เดือนให้เลยนะคะ ในช่วงที่โรงเรียนเปิดเทอมเท่านั้นไม่นับช่วงโรงเรียนปิดเทอมเหลืองบประมาณ
ในการดูแลบริหารจัดการโรงเรียน สามหมื่นหกพัน กว่าบาท ที่สำคัญปีงบประมาณ หกสาม นี้ได้ค่าบำรุงซ่อมแซมโรงเรียนไปทั้งสิ้น
การได้รับงบประมาณเช่นนี้ตามรายหัวเช่นนี้
ทำให้เกิดอะไรขึ้น ทำให้ครูไทยเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วค่ะ
เป็นทั้งครูเป็นทั้งแม่ครัวบางทีเป็นทั้งช่างซ่อมนะคะ
เป็นผู้ดูแลเด็กเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง
ที่เป็นได้น้อยที่สุดคือเป็นครูค่ะ
งานอื่นเบียดบังงานครูไปหมดแล้วนะคะ
เมื่อมีงบประมาณน้อย การจัดสรร
เรื่องต่างๆในโรงเรียนก็ทำได้อย่างอัตคัดยากลำบาก
สภาพถังเก็บน้ำจากปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะคะ

ทีนี้โจทย์ก็คือถ้าโรงเรียนนี้ต้องการที่จะซ่อมแซม
สาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานในโรงเรียนนะคะ
เพื่อที่จะให้เด็กๆได้เรียนในห้องน้ำที่สะอาดขึ้น
มีสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นนะคะ

ถ้าอยากให้เด็กมีอาหารดีขึ้นหัวละยี่สิบบาทสำหรับโรงเรียน
ขนาดกลางนี่ยังไม่ใช่ขนาดเล็กนะคะ
เพราะว่าขนาดเล็กเนี่ยเรานับตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบ หัวลงไป
โรงเรียนนี้ก็อาศัยเงินบริจาคจากภาคเอกชนค่ะ
เพื่อมาอุดหนุนค่าอาหารนะคะสำหรับเด็กๆในโรงเรียน
นอกจากนั้นค่ะ ปกติแล้วชาวพุทธของเราจะใส่บาตรให้พระสงฆ์นะคะ
ในส่วนนี้พระสงฆ์มาใส่บาตรให้โรงเรียนแทน
เพื่อที่จะแบ่งปัน ข้าวสารอาหารแห้งนะคะให้กับเด็กๆในโรงเรียน
และถ้าอยากได้ห้องน้ำก็ต้องใช้เงินบริจาคเช่นเดียวกันนะคะ
ดิฉันขอตั้งข้อสังเกตนะคะว่าทำไมหน้าที่โดยตรง
ในการพัฒนาสาธารณูปโภค หรือว่าคุณภาพชีวิตของนักเรียน
ไม่เป็นสิ่งที่รัฐบาลทำและทำให้เกิดมาตรฐานใกล้เคียงกัน
ทั้งหมด สามหมื่น กว่าโรงทั่วประเทศไทยนะคะ
ดิฉันเห็นว่าการบริจาคหรือการแบ่งปันเป็นเรื่องที่ดีค่ะ
แต่มาตรฐานที่รัฐบาลพึงทำเป็นเรื่องที่ต้องให้มีเกิดขึ้นก่อน
ทั้งหมดที่ดิฉันกล่าวไปนะคะทำให้เกิดแผล ใหญ่และเป็นแผลที่
เรื้อรังที่สุดในระบบการศึกษาไทยนะคะ
นั่นได้แก่คุณภาพของการศึกษา
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประเทศไทยลดลงทุกวิชา
แต่ถ้าเราไม่เชื่อการทดสอบวัดระดับจากต่างประเทศนะคะ
เด็กไทยสอบตกครึ่งประเทศครึ่งประเทศเกือบทุกวิชานะคะ
ดิฉันดูจากคะแนนที่ต่ำกว่าระดับ ห้าสิบ จาก หนึ่งร้อย
ในเกือบทุกวิชายกเว้นวิชาภาษาไทยนะคะ
ที่มีคะแนนสูงกว่าวิชาอื่น
และกรุงเทพมหานครก็มีคะแนนค่าเฉลี่ยสูงกว่าภาคอื่นอย่างเห็นได้ชัด
ดิฉันตั้งใจทำกราฟนี้ขึ้นมาให้ทุกท่านเห็นนะคะ
เพื่อจะได้เห็นว่าถ้าท่านสามารถส่งลูกไปเรียนโรงเรียนเน้นวิทย์หรือโรงเรียนสาธิตได้
แต่ถ้าท่านไม่มีโอกาสนั้นเลือกไม่ได้
ต้องส่งลูกไปเรียนในโรงเรียนรัฐธรรมดา
สพทสองและสพทหนึ่งนะคะ
ที่เห็นอยู่บนหน้าจอนะคะ
ลูกของท่านจะอยู่ที่ค่าเฉลี่ยของประเทศหรือต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาชีวะก็ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศนะคะ
ณตอนนี้ค่ะเกิดปัญหาคุณภาพขึ้นนะคะ
สิ่งที่ดิฉันคาดหวังจะเกิดขึ้นก็คืองบประมาณที่เพิ่มขึ้น
แต่เราได้เห็นงบประมาณที่ลดลงดังที่ดิฉันได้กล่าวมาแล้วนะคะ
ดิฉันเลยไปทำการบ้านมาค่ะว่า
สัดส่วนงบประมาณการงบที่ใช้จ่ายในการศึกษานะคะ
ต่องบประมาณทั้งประเทศเป็นสัดส่วนเท่าไหร่บ้าง
ก็พบว่าช่วงที่คสช.เข้ามาคืนความสุขให้ประชาชนชาวไทย
การใช้จ่ายด้านการศึกษาของรัฐนั้นลดลงอย่างต่อเนื่อง
ยังไม่รวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่มีการแยกกระทรวงแล้ว
เงินที่ลดลงหมายความว่าอะไร
หมายความว่าหลายคนอาจจะพูดว่าเป็นเรื่องของจำนวนหัวเด็กที่ลดลง
เราเลยใช้เงินน้อยลงนะคะ
อันนี้ดิฉันไม่เห็นด้วย
ถ้าเราไปดูประเทศเพื่อนบ้านที่มีคุณภาพการศึกษาสูง

เส้นสีน้ำเงินที่วิ่งลงเราจะเห็นว่าเป็นจำนวน นัก
เป็นจำนวนประชากรที่ลดลงของประเทศสิงคโปร์ค่ะ
แต่สิ่งที่สิงคโปร์ต่างจากเราก็คือเขาลงทุนในการศึกษามากขึ้น
สิงคโปร์มองเห็นอะไรที่เรามองไม่เห็นคะ
สิงคโปร์มองเห็นโอกาสในการพัฒนาบุคลากร
เพื่อให้ตอบโจทย์กับอนาคต
ด้วยจำนวนที่น้อยลงเราจะได้คุณภาพมากขึ้น
ดังนั้นสิงคโปร์จึงอัดฉีดเงินมากขึ้นเข้าสู่ระบบการใช้จ่ายด้านการศึกษา
ทีนี้ดิฉันขอนำเสนอ หน่วยประถมพยาบาลเบื้องต้นสำหรับงบประมาณการศึกษาไทยนะคะ
ส่วนที่ที่ฉันกำลังจะนำเสนอในต่อไปนี้
ทำได้เพียงปฐมพยาบาลให้การศึกษาไทยวิ่งทันคุณภาพที่ควรจะเป็นในปัจจุบันเท่านั้น
เรามีงบกลางนะคะ ดิฉันจะขออนุญาตเจียดมา สามหมื่น ล้านบาท
ซึ่งถือว่าเป็นเงินเล็กน้อยมากถ้าเราเทียบกับอนาคตของประเทศนะคะ
เรามีโรงเรียนขนาดเล็กอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน โรงนะคะ
ดังนั้นโรงเรียนทั้งขนาดเล็กและกลางบางส่วนที่มีขนาดใกล้เคียงขนาดเล็กเนี่ยนะคะ
โรงควรจะได้รับเงินสนับสนุนเพิ่มเติมเพื่อปรับปรุงพัฒนา สิ่งแวดล้อมและสาธารณูปโภคพื้นฐานเนี่ย
โรงเรียนละ หนึ่ง ล้านบาท รวมเป็น หนึ่ง ล้านบาทนะคะ
จากนั้นค่ะเราต้องพิสูจน์ให้นักเรียนอาชีวะเห็นว่าเราเห็นว่าเขาเป็นผู้ที่สร้างชาติจริงๆนะคะ
งบประมาณรวมของอาชีวะควรเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งหมื่น ล้านบาท และเป็นงบที่ใช้จ่ายในการลงทุนเพื่อวัสดุแล้วก็การดูแลวัสดุเพื่อฝึกฝนทักษะ
นอกจากนั้นนะคะอุดหนุนรายหัวปฐมควรเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น ล้านบาท
ส่วนนี้แม้ดิฉันจะพูดว่าเป็นการเพิ่มงบประมาณ แต่คือการจัดสรรงบประมาณใหม่นะคะ จากงบประมาณที่เรามีอยู่แล้ว สามหมื่น ล้านบาทของงบกลาง
ดิฉันยังไม่ลืม สามพันห้าร้อย ล้านบาทที่ดิฉันเก็บเอาไว้นะคะสำหรับโครงการที่ไม่เกิดประโยชน์
ถ้าเรานำเงินตรงนี้ไปอุดหนุนเด็กเล็กยากจนนะคะ เด็กประถมวัยสามถึงห้าขวบนะคะ ผ่านกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา
เราน่าจะช่วยเด็กที่เสี่ยงหลุดออกนอกระบบการศึกษาที่มีอยู่จำนวนประมาณ สองแสนสามหมื่น คนเนี่ยได้ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คน
ในงบประมาณหน้าค่ะ ยังย้ำอยู่นะคะว่าเรื่องนี้เป็นแค่การปฐมพยาบาลเท่านั้นนี่ยังไม่นำสู่การพัฒนาเพื่ออนาคตและเพื่อการแข่งขันในอนาคตนะคะ
งบประมาณหน้าเราจำเป็นที่จะต้องเพิ่มเงินอุดหนุนให้นักเรียนนะคะ เงินรายหัวตามอัตราเงินเฟ้อและค่าครองชีพ
ดิฉันคำนวณคร่าวๆน่าจะต้องเพิ่มอีก สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทนะคะแล้วก็งบอาหารกลางวันเพื่อให้เด็กอนุบาลประถมและมัธยมได้รับหัวละสามสิบบาทไม่รวมค่าจัดการนะคะ
ซึ่งเงินจำนวนนี้คือเงิน หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทจากกระทรวงมหาดไทย
ท่านประธานคะ ท่านผู้ทรงเกียรติทุกท่าน เราเป็นผู้ใหญ่ในวันนี้เราจะเป็นคนแก่ในวันหน้าค่ะ บางท่านอาจจะได้เป็นคนแก่ไปแล้วนะคะ
เมื่อเราไม่ได้ช่วยเด็กๆให้มีทักษะอาชีพ ไม่ได้มีทักษะชีวิต ไม่มีทักษะความรู้เพียงพอนะคะ
สิ่งที่เราเป็นเราจะกลายเป็นผู้ใหญ่ที่ไร้ความรับผิดชอบ คอยยืนดูเด็กๆในรุ่นปัจจุบัน รับภาระซึ่งคือตัวเราเองในอนาคต
ประเทศไทยกำลังเข้าสู่สังคมสูงวัยค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราจะเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างสมบูรณ์นะคะ
และในปีในอีก สามสิบ ปีข้างหน้าที่ดิฉันจะมีอายุ หกสิบห้า ปี กลายเป็นคนแก่ กลายเป็นคนแก่หนึ่งในสามของประเทศไทย ดิฉันจำเป็นจะต้องมีแรงงานที่เป็นคนในรุ่นปัจจุบัน ดูแลดิฉันถึงเกือบสองคน ซึ่งเป็นภาระที่หนักอึ้ง เพราะเขาต้องดูแลทั้งเด็กในรุ่นของเขา ตัวเขาเอง และคนแก่อย่างพวกเราในอนาคตนะคะ
ดิฉันไม่ต้องการเป็นผู้ใหญ่ที่ไร้ความรับผิดชอบ ในวันนี้ดิฉันขอเริ่มแสดงความรับผิดชอบต่อคนรุ่นถัดไปด้วยการไม่สนับสนุนร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปี
เนื่องจากไม่สามารถจัดสรรงบประมาณให้เกิดคุณภาพทางการศึกษาได้
ท่านประธานที่เคารพคะ อนาคตของเด็กไทยส่วนหนึ่งอยู่ในมือเรา ดิฉันเชื่อว่าเราทำได้ และเราต้องทำได้ดีกว่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ